สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้พฤหัสบดีที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับคืนนี้เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับที่ชลบุรีมีอุบัติเหตุหนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีขี่จักรยานยนต์ฝ่าสายฝนข้ามสี่แยกด้วยความเร็วสูงนะครับ แล้
ครับ กล้องหน้ารถบันทึกภาพขณะรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์
ทำให้ร่างคนขับขี่รถจักรยานยนต์
กระเด็นตกลงมากระแทกพื้นถนน หลังเกิดเหตุ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
จุดเกิดเหตุพบศพนายพิสารแก้วบุตรดีอายุ ยี่สิบสี่ ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์นอนอยู่กลางถนน
สภาพศพกระโหลกศีรษะแตกและมีบาดแผลชะกันตามร่างกาย
โดยมีรถจักรยานยนต์ของผู้ตายพังยับเยินล้มอยู่
ห่างออกไปพบรถกระบะอิซูซูสีขาวจอดอยู่ในสภาพด้านหน้ารถฝั่งซ้าย
ได้รับความเสียหายกระจกหน้ารถแตกและมีเศษกระดูกของผู้เสียชีวิตติดอยู่
สอบสวนนายสมบูรณ์แซ่โหลอายุสามสิบเจ็ดปี
คนขับรถกระบะทราบว่าขณะขับรถผ่านสี่แยกดังกล่าว
จู่ผู้เสียชีวิตก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากซอยหนองแร่
แล้วข้ามสี่แยกด้วยความเร็วจึงเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
เจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
อีกรายเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีกู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัตน์
เข้าช่วยเหลือชายหญิงสูงวัยคู่หนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บ
หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะบนถนนสุขุมวิทย์ในพื้นที่หมู่สอง
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
ซึ่งพบว่าคนขับขี่รถจักรยานยนต์ศีรษะกระแทกพื้นอาการสาหัส

จากการสอบถามนายกระหนกศักดิ์พลรักษาอายุสามสิบหกปี

ขณะเกิดเหตุขับรถอยู่เลนขวาสุด
แต่จู่ผู้บาดเจ็บก็ขี่รถจักรยานยนต์มาเฉียวชนด้านข้างจนล้มลง
กระแทกกับพื้นถนนจนได้รับบาดเจ็บทั้งสองคน
ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างข้างทาง
เชิงสะพานข้ามทางรถไฟถนนเลี่ยงเมืองพิศนุโลกนครสวรรค์
ตำบลบึงพระอำเภอเมืองพิศนุโลก
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นักศึกษาปวชวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งเสียชีวิตคาที่
มีบาดแผลจากกันที่ศีรษะเลือดไหลนองพื้นถนน
ซึ่งทันทีที่ผู้ปกครองเดินทางมาพบศพของลูกชายก็ร้องไห้ปานจะขาดใจ
ตำรวจสพเมืองพิศนุโลกสอบสวนทราบว่า
ขณะเกิดเหตุผู้เสียชีวิตกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพร้อมกับเพื่อน
คาดว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุน่าจะขี่รถด้วยความเร็ว
เพราะฝนกำลังจะตกจึงทำให้รถเสียหลักพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าส่องสว่างข้างทางจนเสียชีวิต
ปิดท้ายที่จังหวัดพัทธลุงเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทาง
ถนนสายเอเซียในพื้นที่ตำบลนาโนธอำเภอเมืองพัทธลุง
ทำให้นายวิศนุวารินสะอาดอายุสามสิบแปดปี
คนขับอาการสาหัสมีบัตรแผลตามร่างกายหลายจุด
เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่ก็ไม่สำเร็จ

จากการสอบสวนทราบว่านายวิศนุกำลังขับรถเก๋งมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองพัทลุง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักตกลงข้างทาง
ชนกับท่อระบายน้ำแล้วพลิกคว่ำหลายตลบ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการหลับใน